อุทัยธานีกู้ภัยต้องมาเลย

พ่อผมไปกินแก้วมังกรสองลูกนะ

พ่อบอกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้

แล้วหายไปโอ้โหกู้ภัยก็ต้องมางมกันดิ

สูญหายอยู่ในสระนี้นะครับ

หลังจากนายบุญธรรมอายุห้าสิบแปดนะครับ

ลูกชายหายไอ้วิชิตไอ้วิชิตยี่สิบเก้าปีน่าจะจมน้ำหายไปในสระนะ
หลังจากหายหาอยู่หลายชั่วโมงโอ้ยไม่พบตัวร้อนใจกันทั้งหมู่บ้าน
นายบุญธรรมพ่อเล่าต่อเลยบอกลูกชายหายตัวไป
ตั้งแต่เย็นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ก่อนจะหายไปบอกว่าพ่อเดี๋ยวผมจะไปกินในแก้วมังกรสองลูกนะ
ที่ริมสะน้ำบอกขนาดกินกี่ลูกลองคิดดูก็แล้วกัน
จากนั้นก็หายตัวไปออกมาตามหาทั้งคืนไม่เจอ
คุณผู้ชมไม่เจอใจไม่ดีหนักเข้าไปใหญ่
แจ้งกู้ภัยนะครับบอกมาช่วยหาหน่อย
เพราะมันน่าจะกินแก้วมังกรแล้วตกน้ำไป
แล้วนี่ทำอะไรอะทำพิธีครับ
ในเมื่อกู้ภัยงมหาทั้งวันไม่เจอ
พ่อทำพิธีเอาหมอนมานะครับจุดทูบขอเข้ามา
แล้วก็โยนหมอนอธิษฐานจิตบอกว่า
ถ้าลูกจมอยู่ตรงไหนกู้ภัยจะได้ไปถูก
ถ้าลูกจมอยู่ตรงไหนขอให้หมอนมันจมลงตรงนั้น
จากนั้นไม่นานคุณผู้ชมครับจากนั้นไม่นาน
ดูในสระดีๆนะดูในสระดีๆนะ
คุณผู้ชมครับชาวบ้านวิ่งไปวิ่งไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ในสระไม่อยู่ฮะลูกมาอยู่ที่นี่
เออ ลูกมาอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชม
วิชิตอยู่ในห้องแถวไม่ไกลจากสระน้ำนะครับ
ญาติญาติกับชาวบ้านนะครับวิ่งไปเนี่ยวิ่งไปที่ห้องแถว
โอ้โหพอเห็นดูกอดกัน เห็นวิชิตเท่านั้นแหละ
แม่น้องสาวโผล่เข้ากอดกันแบบนี้ฮะ โอ้ยร้องไห้เลย มันปิดปากผมไว้ มันปิดปากผมไว้ผมว่าได้ยินเบิดทุกคน
วิชิตเองไปอยู่ไหนมานี่พ่อแม่ถามย่าถามร้องไห้กันใหญ่เลยคุณผู้ชม

สองลูกอย่างที่ผมบอกพ่อนั่นแหละนะแล้วคราวนี้เป็นมีผู้ชายมีผู้หญิง
ใครคนเหรอวิชิตสวนเลยบอกผีฮะผีวิชิตบอกเลยผี
เออกวักมือเรียกบอกว่ามานี่มานี่วิชิตเดินตาม
วิชิตเดินตามมาที่ห้องแถวแล้วก็ใช้มือปิดปาก
อย่าพูดอะไรนี่เขาทำท่าให้ดูอย่าพูดอะไร
แล้วอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ทั้งคืน
คุณผู้ชมครับระหว่างที่ชาวบ้านหาอยู่เขาบอกได้ยินทุกอย่าง
ที่หาที่งมที่อะไรกันผมได้ยินทุกอย่างแต่ผมพูดไม่ได้
ถ้าถ้าชาวบ้านเขาเรียกอะไรผีอำเหรอ

จากนั้นนะครับญาติก็พานายวิชิตนะครับ
ทำพิธีขอเข้ามาต่อต้นแก้วมังกรครับคุณผู้ชม
ไปขอเข้ามาต่อต้นแก้วมังกรครับ

เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อเดี๋ยวอะไรวะข่าวนี้อะไรเนี่ย
คือเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
นี่แหละครับแม่ก็เอาพระเครื่องมานะครับ
นะให้พระคุ้มครองลูกให้พระคุ้มครอง